เป็นการต่อยกันกลางโรงพยาบาล

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวมีคำตอบนะคะ
โอ้โหคลิปนี้แค่สิบสองวินาทีมันเลยสั้นฮะ
ก็ต้องวนไปวนมาให้คุณผู้ชมได้ดูภาพแบบนี้นะครับ
บอกว่าควรคุยกันด้วยเหตุผลการใช้กำลังไม่ใช่ทางออกที่ดี
เข้าใจว่าคงมีเหตุผลส่วนตัวแต่ในสถานที่ราชการก็ไม่สมควร
โดยเฉพาะต่อยกันกลางโรงพยาบาลที่จันทบุรีแบบนี้ไม่ได้
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอลงมาบันได
ก็เกิดการมองหน้ากันอยู่แป๊บนึงแล้วก็รัวหมัดใส่กัน
คนไปคอมเมนต์เยอะนะคุณผู้ชมว่าโรงพยาบาลน่าจะเป็นสถานที่รักษาคนไข้
มันต้องมีความปลอดภัยสิเอาทำไมนี่เป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

คือมีคำถามแบบนี้นะฮะว่าเอ๊ะคืออะไรเกิดอะไรเพราะอะไรที่ไหนแล้วยังไง
เป็นคุณหมอต่อยกับคนไข้หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนไข้ต่อยกับคนไข้กันเองค่ะ
แย่งวัคซีนกันหรือเปล่านี่คนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปเลย
ไปที่โรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
ของตึกสีเขียวตึกนี้ค่ะคุณผู้ชม
เกิดเหตุเนี่ยบ่ายโมงของเมื่อวาน
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยได้คำตอบแล้วนะคะ

เมนต์กันเยอะเลยว่าคือหมอต่อยกัน
ผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานเวรเปรย์เก่า
กับพนักงานเอ็กซเรย์ที่เพิ่งมาทำงานใหม่

แล้วพนักงานเวรเปรย์เขายืนยันว่าทะเลาะกันจริง
แม้ ได้อยู่ในเหตุ พนักงานเวรเปรย์เนี่ย
คนนี้ค่ะเขาก็ยืนยันว่ามันเกิดการทะเลาะกันจริง

แล้วเคลียร์ปัญหาเรื่องงานไม่ลงตัวหลังจากเกิดเหตุ
ผอโรงพยาบาลก็แยกไปคุยเป็นการส่วนตัว
สรุปคือพอหลังจากผอโรงพยาบาลเรียกไปคุย
พนักงานเวรเปรย์เก่ากับพนักงานเอ็กซาเรย์
เพิ่งมาทำงานใหม่ก็ตกลงกันได้
เอาลองฟังเสียงจากพนักงานเวรเปย์คนนี้หน่อยค่ะ
เป็นใครเป็นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์หรือเป็นใครครับ
เวรเปย์กับใครครับ กับเอ่อพนักงานพนักงานเอ็กซเรย์ พนักงานเอ็กซเรย์ ก็เห็นชกต่อยกัน ถึงที่ไหนมีมีปัญหาแล้วก็ ลง ลงเอยกันได้ไหม ลงเอยกันได้อืมเป็นแล้วก็มีเรื่อง
อะไรกันนะพี่ ก็เรื่องชักเล็กน้อยเลยนะ แล้วเรา
ทีนี้ค่ะพอนักข่าวของเราได้คุยแล้วเนี่ย

จากทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลเองก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าเป็นเรื่องภายในขอตรวจสอบข้อได้จริงก่อน
คือถ้าเกิดว่าทางโรงพยาบาลมีการแถลงยังไง
เดี๋ยวเราแจ้งให้คุณผู้ชมรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ